ดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยครับตำรวจสายตรวจเนี่ยกำลังไล่กวด
กลุ่มวัยรุ่นที่เขาขี่รถป่วนเมืองทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนช่วงกลางดึก
ป้ายทะเบียนไม่ติดขี่รถเสียงดังเอาเท้าถีบรถอีกคันหนึ่ง
กำลังซ่ามีรถคันหนึ่งฮะหนีตำรวจแล้วย้อนสอนกลับมา
แล้วไปเฉียวชนกัน ค่ะ จนรถล้ม มีคนเจ็บ
ส่วนเจ้าตัวเนี่ยสุดท้ายตายนะฮะแล้วคนเจ็บที่เหลือเนี่ย
ตำรวจก็เจ็บด้วยเหมือนกัน อืมโอ้โหนี่สภาพ
คงจะเฉียวชนแรงอะ อันนี้เรียกล้มระเนละนาดอยู่นะคะ
นั่นผู้หญิงใช่ไหมน่ะที่เจ็บน่ะ มีทั้งผู้ชายผู้หญิงฮะ
เจ็บกันเยอะเลยครับ ยังเด็กยังเล็กกัน
ด้วยครับคนที่เจ็บหนักและสุดท้าย
เสียชีวิตในเวลาต่อมาคือนายเรืองศักดิ์อายุ ยี่สิบห้า นะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นถนนเพชรเกษมฝั่งขาเข้ากรุงเทพครับ
ในอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม
เรืองศักดิ์นั้นอาการโคม่าหนักที่สุด

เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนตีสองครับเข้าสู่วันนี้แหละหกสิงหาคม
กลางถนนจะเห็นทั้งร่างคนทั้งรถมอเตอร์ไซค์
ล้มระเนรนาศชิ้นส่วนแตกกระจัดกระจายนะฮะ
มอเตอร์ไซค์สี่คันที่ล้มครับมีคนเจ็บหกคน
นำตัวส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้านั้นแล้ว
สอบถามว่าก่อนที่จะเกิดเรื่องเนี่ย
ก่อนที่จะมาเห็นว่าทั้งคนทั้งรถกลิ้งอยู่กลางถนนเนี่ย
ตำรวจสายตรวจเขาก็ขี่ออกตรวจความเรียบร้อยถนนเพชรเกษม
กลุ่มนักซิ่งมอเตอร์ไซค์เห็นขี่รถมาเจ็ดคันครับ
บางคันเอาเท้าถีบยันกันมาบางคันป้ายทะเบียนก็ไม่ติด
ตำรวจก็เลยขอตรวจสอบแต่จู่เขาเร่งเครื่องหลบหนี

ทำไมจู่ตำรวจต้องไปขอตรวจสอบเขาด้วย
เพราะรับแจ้งจากชาวบ้าน ว่า
มีรถที่มันเสียงดังรำคาญ
ก่อให้เกิดความวุ่นวายช่วงตีหนึ่งตีสองคนเขาจะหลับจะนอน
ตำรวจแจ้งได้รับแจ้งมาก็เลยขี่รถออกตรวจตรา
ดูซิมาเจอกลุ่มต้องสงสัยก็เลยจะขอตรวจหน่อย
ปรากฏว่าเขาขี่เร่งเครื่องหนีครับ
นายเรืองศักดิ์ไม่หยุดรถฮะมุ่งหน้าไปแยกสามพราน
และกลับรถขี่ย้อนสอนจังหวะที่ขี่ย้อนสอนเนี่ย
คงจะรีบไปเฉียวชนกับรถคันอื่น
จนรถล้มคนเจ็บเจ้าตัวเสียชีวิต
ตำรวจอีกสี่นายที่ไล่ตามมาเบรกไม่ทันก็พุ่งชน
ตำรวจล้มแล้วก็เจ็บเช่นเดียวกันครับ
วันนี้พี่เคี่ยววิมลวันนักข่าวของเราลงพื้นที่ครับ
เจอเศษรถมอเตอร์ไซค์แตกกระจายอยู่กลางถนน
ยังมีรอยเลือดอยู่ด้วยนะฮะอีกหลายจุดเลย
ได้คุยกับชาวบ้านบอกว่าสะดุ้งตื่นตอนตีหนึ่งกว่า
ได้ยินเสียงดังคล้ายระเบิดออกมาดูที่ถนน
เป็นอุบัติเหตุรถชนกันหลายคันเลย
เห็นนะว่ามีรถกู้ภัยวี่วอวี่วอมาถึงแล้ว

แล้วสักพักหนึ่งเขาบอกว่าที่ชาวบ้านเขาเห็นนะฮะผ้าขาวอะ
มาคลุมร่างของคนคนหนึ่งที่นอนอยู่กลางถนน
แล้วก็มารู้ว่าอ๋อคนนี้คือคนที่ขี่ย้อนสอน

แต่ก็มองไปถนนคนที่มันนอนตรงนี้มันก็นิ่งไปแล้วอะ
มันนิ่งแล้วก็อีกสองคนนอนตรงนู้นมันก็เจ็บ
นอนยกแข้งยกขาเจ็บ
แล้วก็รถตำรวจมาตะแคงแล้วก็ไฟก็เปิดมิดมิดมิดมิดมิด
แค่นี้
แม่ของผู้ตายครับชื่อว่าแม่เขียน
แม่เนี่ยเดินทางมาจากต่างจังหวัดนะฮะ

ไปถามข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงมายังไง
เพราะแม่ก็ไม่มั่นใจว่าลูกจะขี่มอเตอร์ไซค์ย้อนสอนจริงหรือเปล่า
ในขณะที่พ่อของในบอลครับคุณพ่ออรุณ
บอลนี่คือคนเจ็บจากเหตุการณ์ที่เรืองศักดิ์ผู้ตายเขาขี่มอเตอร์ไซค์

พ่อของบอลบอกว่าลูกเนี่ยอาการยังสาหัส
ต้องผ่าช่องท้องขาซ้ายคือหักผิดรูป
ใบหน้าเนี่ยช่วงกรามเนี่ยแตก แล้วต้องเอ็กซเรย์กระโหลกด้วยนะครับ
พ่อของบอลยืนยันว่าลูกพ่อไม่ได้เป็นเด็กแว้น
ไม่ได้รู้จักกับเรืองศักดิ์คนตาย
ลูกชายเนี่ยเขาขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปตามทางปกติ
จนกระทั่งมาเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น
พ่อยอมรับว่าทั้งห่วงและกังวลเลย
คือห่วงลูกก็ห่วงห่วงคดีด้วย
กลัวว่าลูกพ่อสุดท้ายจะกลายเป็นคนผิดหรือเปล่า

เราไม่ได้ผิดเราอะไรเราก็กลัวหลายอย่างนะครับ
ทางตำรวจเขาอะไรเขาก็ไม่ได้พูดอะไรมากมาย
เขาบอกว่ารถชนกันแค่นั้นแหละครับ
แล้วตอนที่ไปไล่ขิงตำรวจก็เจ็บก็หลายนายเหมือนกันนะฮะ

อยากให้ลูกหาย อยากให้ลูก

ได้กลับมาเล่นกับลูก

แสดงว่า พ่อของในบอลนี่ก็คือมีหลานแล้วนะฮะ

ในขณะที่แม่ของนายกรวิกครับ

เอ็มนี่ก็เป็นคนเจ็บอีกหนึ่งคนนะครับ
แม่แก้วบอกว่าตอนนี้เอ็มยังมีอาการช้ำ

ตอนเกิดเหตุขี่รถกลับบ้านซ้อนท้ายบอลไป
แล้วมีมอเตอร์ไซค์อีกคันย้อนสอนมาด้วยความเร็ว

ไม่ได้อยู่ในกลุ่มแว้นครับ
อาการปวดหัวอยู่ตลอดเลย ปวดหัว ปกติครับปกติแล้วก็

ผมเลยหักหลบไม่ทันเลยก็เลยชน
จะเจ็บ รถกี่คันรถที่สวนเข้ามา ก็ มองเห็น

แล้วก็มอเตอร์ไซค์คันหนึ่ง กระบะ กระบะคันหนึ่งมอเตอร์ไซค์คันหนึ่ง ที่ขับย้อนสอนมา เราที่ชนเรานี่เป็นกระบะหรือหรือมอเตอร์ไซค์ พี่ถามอย่างนี้กรวิทย์ ยืนยันว่าไม่ได้อยู่ ครับ ใช่ครับ ย้อนมา กระบะ มอเตอร์ไซค์ ครับผม

ว่าผมเหยียบลิเกกันสองคนกันสองคนอยู่ดีๆ
หัวหน้าชุดมูลนิธิกู้ภัยพรานพิทักษ์ครับคุณสุภโชค

เจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบและเร่งช่วยเหลือทันที

มีกลุ่มนักซิ่งวัยโจขี่มอเตอร์ไซค์

บางคนขี่ย้อนสอนแล้วก็มาเกิดเหตุการณ์สลดขึ้น
ก็อยากจะฝากทุกคนให้ระมัดระวัง

ขับขี่โดยใช้ความเร็วอันตราย

หมวกกันน็อกแล้วก็โปรดรัดสายให้แน่นด้วย

กล้องวงจรปิดถนนเพชรเกษมครับ

วันที่ หก สิงหาคมตอนตีหนึ่งสามสิบเก้านาทีครับ

ก็คือนายเรืองศักดิ์

แล้วคุณดูความเร็วที่รถพุ่งเข้ามานะฮะ

รถไปทางคนกระเด็นไปอีกทางหนึ่งครับ

มอเตอร์ไซคันหนึ่งย้อนสอนมาด้วยความเร็ว

เสียงดังสนั่น ตรง
ก็จะไปสอดคล้องกับที่ชาวบ้านเขาบอกว่าตีหนึ่งกว่าสะดุ้งตื่นได้ยินเสียงดัง
ตอนแรกนึกว่าระเบิดนึกว่าเสียงปืนมันปั้ง

ปรากฏว่าพอออกมาดูปั๊บเอ้ามีคนเจ็บแล้วมีกู้ภัยมา

แล้ว สุดท้าย หนึ่งในคนที่เจ็บ นอนอยู่ บนถนน มีผ้าขาวมาคลุมร่างเอ้ยรถโอ้โหรถชนเยอะแยะเลย
ในทางคดีตำรวจอยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐานและสอบปากคำพยานนะครับ

ยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้ในตอนนี้
อยู่ระหว่างรวบรวมข้อมูลให้ละเอียดที่สุด

รักษาตัวเพิ่มเติมที่บ้านได้แล้วนะครับ